คุณผู้ชมเรื่องของช้างกันต่อนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ช้างกระทืบคนจนเสียชีวิตเลย
ตำรวจสพลาดย่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่าพบศพของผู้ชายคนหนึ่ง
ในพื้นที่ป่าบ้านช่องกระทิงที่หมู่๔
ที่ตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
นี่ครับคาดว่าน่าจะถูกช้างป่าสลักพระทำร้ายเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุผู้เสียชีวิต
เป็นคุณลุงวัยห้าสิบสามปีก็คือคุณลุงชัยโยแก้วขาวนะครับ
เป็นชาวบ้านช่องกระทิงสภาพศพไม่สวมเสื้อ
นอนตะแคงอยู่บริเวณทางเดินมือทั้งสองข้างเกร็ง
ตรวจสอบโดยรอบพบร่องรอยการเดินของช้างป่าเป็นประจำนะครับ
ส่วนญาติแล้วก็เพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาดูศพในที่เกิดเหตุ
ก็อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะฮะ
สอบถามพี่สาวผู้เสียชีวิตบอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนไม่มีครอบครัว
แล้วก็ชอบเดินเข้าป่าเพื่อหาผักหวานแล้วก็ชอบเข้าไปหลับนอนอยู่ตามชายป่า
ซึ่งทางญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายแล้วครับ
เรื่องต้นทางเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระ
มอบเงินช่วยเหลือให้ญาติเป็นค่าใช้จ่ายในการทำพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะฮะ